นะคะอะพี่มิ้นปลาประหลาด ปลาประหลาดสามรอบปลาประหลาด ค่ะปลาประหลาดเออท่องมา ปลาประหลาด
ปลาประหลาดปลาประหลาด มันไม่เท่าแปลกไง เป็นคำพูดยาก
คือแปลกมันมีกอไก่เป็นตัวสะกดมันต้องแบบกว่าจะเปลี่ยนลิ้น
ปลาแปลกประหลาด อะมัน ประหลาด ยังไง มัน ประหลาด ยังไง อุ๊ยยากอะ ปลาแปลกประหลาด เออ ได้แล้วได้แล้ว เออความประหลาดยังไงนะคะ ไปดูความสู้ชีวิตของเขาเดาไปก่อนแล้วก็ดูภาพพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่คือปลาที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดนะคะ ตัวขาดครึ่งท่อน
คุณผู้ชมว่ายวนอยู่ในตู้ โดยสมาชิก Facebook ที่ชื่อว่าป๋าอิดอิสระพันปลาเนี่ยได้ถ่ายคลิปแล้วก็นำมาแชร์
เขียนเล่าว่ามันคือปลาครึ่งตัวที่ยังมี
ชีวิตอยู่ แฟนเพจชื่อดังนำคลิปไปแชร์ต่อกันเยอะค่ะ
เรียกเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์นะคะ ผู้เข้าชมนับแสนครั้งแล้ว
บางรายก็รู้สึกสงสารปลาที่ต้องพิการนะคะ ขณะที่บางรายก็ยกให้ปลาตัวนี้เป็นปลาสู้ชีวิตค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังเจ้าของคลิป ซึ่งก็คือนายอิสระแจ่มสว่าง
เจ้าของร้านอิสระพันปลาอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
เปิดเผยว่าปลาที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นปลาหมอสีที่ร้านของตัวเองเลี้ยงไว้ได้ สาม เดือน
แต่เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะมันถูกปลาตัวอื่นที่เลี้ยงไว้ด้วยกัน
กัดจนเหลือแค่ครึ่งตัวแต่อย่างที่เห็นค่ะยังไม่ตายนะคะ
ยังสามารถว่ายน้ำได้ปกติตัวเองก็เลยแยกตู้เลี้ยงเอาไว้
แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ดูเพราะไม่เคยเห็นปลาครึ่งตัวมาก่อนค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมยังพอจำกันได้ ไม่ใช่ปลาตัวนี้ที่เป็นปลาตัวแรกที่เรานำเสนอข่าวนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีเจ้าบุญครึ่ง อันนั้นเป็นปลาตะภาคครึ่งตัวเหมือน กันใช้ชีวิตอยู่ ได้ ใช่นะคะ กระดูกของเจ้าบุญครึ่งเนี่ยกระดูกหลังหักจาก นี่ไงอืม จำเจ้า บุญครึ่งได้อืม
การกระแทกอย่างรุนแรง แต่ว่าเจ้าของชาวราชบุรีนะคะ
เลี้ยงดูเป็นอย่างดีก็เลยยื้อชีวิตไว้ได้นานถึงหกเดือน
ก่อนจะตายด้วยอาการติดเชื้อเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ทั้งนี้ทางวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันค่ะว่าเป็นไปได้นะคะ
ที่ปลาครึ่งตัวจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าอวัยวะส่วนสำคัญยังอยู่ครบ
เหงือกตับไตสมองคล้ายกับคนค่ะ
พอถูกตัดขาออกไปก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ยังไงก็ตามปลาส่วนใหญ่ก็ที่ตายเนี่ย
มักจะเกิดจากการติดเชื้อถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ดีพอนะคะ